ร้านอาหารย่านตลาดพลูมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่มีหนึ่งร้านเด็ดที่อยากแนะนำนั่นก็คือ ร้านชอเล้งหมี่กระเฉด
นพมาศสุระเรืองชัยค่ะ เป็นเจ้าของร้านชอเล้งหมี่กระเฉดตลาดพลูค่ะ
ที่มาของร้านฉอเล้งมีกระเฉดตลาดพลูนะคะ เริ่มจากว่าตอนแรกเป็นคุณแม่ทำแล้วก็คุณแม่ได้เสียกระทันหัน
แล้วเราก็เลยเริ่มมาทำแต่ทีนี้พอเริ่มมาทำปุ๊บก็เลยอยากจะใช้ชื่อร้านตัวเองแล้วก็มี product ของตัวเองที่ชูแล้วก็รวมถึงมีสถานที่เป็นชื่อสถานที่เก่าแก่ของเราที่เราอยู่ตั้งแต่เกิดก็เลยกลายเป็นชื่อร้านฉอเล้งมีกระเฉดตลาดพลูค่ะ
เห็นลูกค้าเต็มร้านแบบนี้แสดงว่าต้องมีที่เด็ดเคล็ดลับแน่เลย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
ที่ร้านไม่ได้มีแค่หมี่กระเฉดเพียงอย่างเดียว ยังมีเมนูอื่นๆที่น่ากินอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไข่ข้นปู เบคอนคั่วพริกเกลือ หอยจ้อโคตรปู หอยทอดกระทะร้อน
มาตลาดภูเลยไม่มาทานของเราก็คือถือว่าพลาดจริงค่ะต้องมาลองให้ได้นะคะ

โคซี่หมีใช้ได้เลยครับ เยี่ยม

ยิ่งข้าวผัดนี่หอมติดกระทะมาก

หมี่ก็คือเขาจะคลุกเคล้าในการผัด
ตัวนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลย
ก็สำหรับหมี่กระเฉดร้านนี้นะครับ

มีทั้งกุ้งปลาหมึกเบคอนไข่เค็มครับ

ถูกเยอะแล้วก็อร่อยค่ะ